เอาคุณผู้ชมเตือนภัยกันหน่อยที่ระยองค่ะมีพระสงฆ์ถูกหลอกโดยสาวสิบแปดมงกุฎนะคะ
คือเขาแอบอ้างทุกอย่างทุกฐานันดรที่มีในประเทศไทยใช้คำนี้ก็ว่าได้
เป็นอะไร เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือของตัวเอง
แล้วสุดท้ายก็ไปหลอกญาติโยมหลอกแม้กระทั่งพระสงฆ์เสียเงินไปเป็นหลักแสนนะคะ
พฤติการเป็นแบบนี้คุณผู้ชมหญิงสาวรายนี้นะ
อันดับแรกบอกก่อนเลยว่ามาจากตระกูลดังคือตระกูลเนี่ยมีลงณอายุทยาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแอบอ้างนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มีแอบอ้างขออนุญาตกล่าวชื่อแล้วกันนะคะ
เพราะว่าเธอแอบอ้างบิ๊กโจ๊ก แอบอ้างบิ๊กโจ๊กแอบอ้างว่าพ่อรู้จักกับผู้ว่าชลบุรี
แอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยเคยเป็นอดีตผู้พิพากษาบัลลังก์สิบห้าศาลอาญานนทบุรีด้วย
บอกว่าแต่ว่าตอนนี้ลาออกแล้วเพราะว่าที่บ้านมีธุรกิจเยอะ
ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมเขาแอบอ้างเชื้อพระวงศ์ด้วยนะคะ
อ้างผู้ว่าชนบุรีนะคะบอกว่าเพื่อนมีสามีชาวต่างชาติ
อยากจะซื้อที่ดินจำนวนมากในระยองเพื่อทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
รองรับแผนพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออก อี อี ซี แอบอ้าง อี อี ซี ด้วยนะคะ
ศึกษามาอย่างดี ถูกต้องแล้วบอกด้วยพ่อเนี่ยเป็นพลเอกเกษียณค่ะ
อยากจะได้ที่ดินทำแลนด์มงแลนด์มาร์ค มาปรึกษาพระครูบวรสาธุกิจหรือพระอาจารย์จิ้ม
เจ้าอาวาสวัดศรีวโนภาสสถิตพรเจ้าคณะตำบลเมืองระยองเขตหนึ่ง
และโยมลูกศิษย์สองคนคือนายปิติพัฒน์เนธวิเชียนกับนางสาวพรเพชรพรมสิริ
เข้ามาที่นายปิติพัฒน์ก่อนบอกว่าหาที่ดินให้หน่อยสิ
อยากจะได้ที่ดินมาทำแลนดมาร์คใหม่รองรับแผน อี อี ซี โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว

เอาแลนด์มาร์คนายปิติพัฒน์คือฟังสรรพคุณแล้วก็เออ
ดูน่าเชื่อถือดูหลายอย่างเหลือเกิน
ก็เลยพาไปดูไปดูที่ที่ดินทั้งเกาะศรีชัง
เป็นพันไร่มูลค่าราคาที่ดินกว่า แปดพัน ล้านบาท
พาไปดูสาวสิบแปดมงกุฎคนนี้อาชีพเขายังไม่หมดนะคุณ

อาชีพเยอะจนไม่แน่ใจว่าธุรกิจเยอะหรือคุณกำลังหางานทำ

เอารูปรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถไถก็มีค่ะ
เอามาให้พระอาจารย์จิ้มดู พระอาจารย์ท่านเห็นก็เออก็ดูน่าเชื่อถือเลย
ตัดสินใจจองรถไปค่ะท่านจองแบ็คโฮลไปหนึ่งคัน
จ่ายมัดจำแล้วเจ็ดหมื่นห้าพันบาทแล้วพระอาจารย์จิ้มก็ชักชวนพี่สาวชักชวนพี่สาว
ญาติโยมมาจองอีกเกือบสิบคันนะคะจ่ายมัดจำไปตกคันละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
รวมแล้วเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทที่จ่ายมัดจำให้กับสาว สิบแปด มงกุฎคนนี้
สุดท้ายความแตกนะคะมาโป๊ะแตกก็คือห้าพฤษภาคม
ตกลงนัดจ่ายเงินค่าที่ดินสี่แปลงค่ะนัดกันที่กุฏิพระอาจารย์จิ้ม
เจ้าของที่ดินนะไล่มาเลยตั้งแต่อุบลราชธานีพัทยาเกาะเสม็ด
จันทบุรีสวนทุเรียนมากันเพียบรอรับแคชเชียร์ที่สาวรายนี้บอกว่าอ๋อ
มีการโอนเงินจากต่างประเทศมาแล้วแหละ

สามีเพื่อนอยากซื้อไงค่ะรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ
แสนสี่หมื่นห้าพันน่าจะโดนโกงโดนหลอกไปหมดแล้ว
สุดท้ายก็ต้องหอบกันไปสพพานทองจังหวัดชนบุรีนะคะ
แจ้งความเอาหลักฐานไปให้กับตำรวจแล้วก็เอาเรื่องนี้มาร้องเรียนกับสื่อ
อันนี้คือหน้าของผู้หญิง ที่ว่าเป็นมิจฉาชีพที่มาหลอกอะค่ะคุณผู้ชมก็
ใครรู้จักได้เบาะแสหรืออะไรยังไงอันดับแรกระวังไว้ก่อนอันดับสองแจ้งเบาะแสให้ตำรวจด้วย
และอันดับสามถ้าผู้หญิงคนนี้ถ้าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องถ้าสมมุติว่าจริงแล้วเธอทำธุรกิจจริงอะไรจริง
ชี้แจงได้นะคะทางเราก็อยากฟังคำชี้แจงเหมือนกันสามารถมาชี้แจงได้
แต่ข้อมูลเธอเยอะมากเลยนะ ก็มีทุกทุกสถาบันเลยค่ะ
อ่าก่อให้เกิดความงุนงงได้นะคะข้อมูลแบบนี้นะคะอ้าว